หัวข้อของเราคือถ้าผู้หญิงถามว่าจะกินอะไร
ผู้ชายห้ามตอบสามอันดับนี้

อันดับสาม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
ผู้ชายมักจะตอบว่าอะไรก็ได้

คือหมายถึงว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาเจอกันปุ๊บ

ใจเธอให้เธอได้กิน ของอร่อย อร่อยไม่ไม่ เธออยากจะกินอะไร

อะนี่ไงเธอก็ตอบเหมือนฉัน
ซึ่งบางทีเขา เออว่า

พอเราตอบไปว่า เฮ้ย

อ๋อไม่เอาอะเอ้ยหรือว่าไปก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้ดีไหม

ก็ฉันอยากจะมีทางเลือก

หลายๆอย่างให้เธอเป็นการตัดสินใจไง

ก็ถามเนี่ยก็จะไปกินข้าวมันไก่ไง

ทำไมไม่พูดว่าที่รักเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนะ
อ่าอ่า อะ

เข้าใจป่ะ มันเป็นแบบนี้เว้ย อะเขา

อยากกินเสียก๋วยเตี๋ยวเป็ดพระรามสี่

เผื่อมีไอเดียที่ดี ว่าจะเป็นอะไร

อนถามกลับมาอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่ทะเลาะกันแน่นอน
เลยแล้วคุณจะกินอะไรล่ะ

มัน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์

งั้นถ้าไม่เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยนะเสียเหรอ?

งั้นไป ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสะพานเหลืองนะ
ไม่ไปมัน มันไกล

สะพานเหลืองกับพระรามสี่มันก็ใกล้ๆกันน่ะ

คือผู้หญิงเนี่ย อันนี้ ต้องบอกนี่ คือผู้หญิง

เป็นอะไรที่บางทีเอาใจยากมากๆ

ยอมยอมตามสถานการณ์ไป

ก็จะมีหลายอย่างอย่างเช่น หกโมงเย็น เออ

แต่ไอ้พวกที่มาเนี่ยคือผู้ชายเขาไม่ติดเลยไง
เขาได้หมดเขาได้หมดเลย
ทีนี้ เราก็คิดไม่ออก

อ่า เย็นตาโฟ

ก็มีแป้ง ลูก ชิ้นก็มี แป้ง ไม่ เอาดีกว่าไม่เอาไม่ เอาไม่เอาเย็นโฟ

เสียเวลาเลยเนี่ยกว่าเราจะได้เจอกันเนี่ย

อันนี้ห้ามตอบนะ ไอ้ว่าตะกี้เนี่ยสองสอง อันดับนะหนัก

แต่คุณอันนี้ยังพอได้ แต่อันดับที่
คือสิ่งที่คุณผู้ชายไม่ควรพูดเลยคือ

จะกินอะไรอย่าตอบว่ากินมาแล้ว
คือในจริงๆแล้วคุณผู้ชายคุณจะบอกว่าเออจริงๆตะกี้เนี่ยลองท้องมาแล้วรอคุณหรืออะไรก็ได้
เพราะถ้าบอกว่ากินมาแล้วเนี่ย หมายถึงว่าความสำคัญระหว่างเราไม่เห็นเลยนะ อะอะ
บางทีเราทำงานมาเหนื่อยๆอะแพทคือเหนื่อยมากทำงานมาทั้งวันแล้วยังไม่ได้ กินอะไร เลยอะแต่เราทำไมแต่เราทำไม

ที่จะไปกิน กับเขาถูกแต่เขาบอกว่ากินมาแล้วมันหมายความว่าเฮ้ยคือคุณไม่ เขา เราเลิกกันเถอะ

เออไม่ได้เหรออะ
แต่อย่างนี้นะ ผู้ชายไม่ไม่ไม่แต่ผู้ชายเขาอาจจะคิดนะ เราอาจจะคิดนะว่าถ้าจะกินแล้วควรจะไลน์บอกเรานิดนึงนะตายเหรอเฮ้ย

แต่บางทีผู้ชายก็อาจเขาควรจะไลน์มาบอกคือจริง ๆ อาจจะเป็นไป
ก็ เสียใจยังไงก็ เสียใจ ไม่ว่าจะไลน์หรือโทร มาบอกว่าได้ไหม ก็ หรืออะ และและ
ถ้าสมมติว่าขออนุญาตล่ะ สมมติเราทำงานยุ่งๆหรือผู้ชายไลน์มา
ติ้วติ้วเออคุณเดี๋ยววันนี้ผมหิวมากเลยผมขอกินอะไรไปก่อนนะ
แต่เดี๋ยวคุณอยากจะกินอะไรจะไปรับคุณไปกินนะคุณลอง
คิดนะแล้วจะกินด้วยกันไหมเราจะกินด้วยกันไหม
ก็ อะก็ ไป ไลน์กลับไป อะเข้าใจจะ กินก่อนนิดนึง

ก็เดี๋ยวไปรอเป็นเพื่อนได้ตามใจว่า คุณจะงั้นก็

เอามียังอะ นี่ไง

ไม่แต่แต่ผมสามารถไปรอคุณได้นะ

การที่ผมได้ไปมองหน้าอยู่เป็นเพื่อนคุณแล้วคุณมีความสุขตลก
ผมโอเคแล้ว ตลกไม่ต้อง เจอไว้กินพรุ่งนี้

ไม่มีเหตุผลเป็นผู้หญิงไม่มีเหตุผล
ผู้หญิงที่ ใช่ทำไมอะทำไม

คุณณปภา เราอะรักคุณ

ไม่ต้องกินไม่ต้องกินอาหาร ตูดตูดตูด
ไม่คุยนี่คืออีแพทโทรมาทำไม
แล้วหญิงมึงโทรมาแล้วอะ
จะโทรมาบล็อกเลยไม่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ณปภาคุณต้องเป็น ฉันเป็นคนโพสต์เอง
ฉันเป็นคนโพสต์เอง เดี๋ยวหยุด
ถ้าเป็นแบบนี้ชาตินี้หาผัวไม่ได้แน่นอน

คุณต้องมองข้อดีของเขาข้ออื่นบ้าง สมมุตินะเขาเป็นห่วงเป็นใยเรา เวลาเราไม่สบายพาเราไปหาหมอ หรือว่าอ่าเป็นห่วงลูกเราห่วง
แม่เรา เออนึกออกป่ะไม่เคยเจ้าชู้ อะทำการทำงานเขาอาจจะทำการทำงานเหนื่อยหรือสุดท้ายเอางี้คุณผู้ชม อืม อ่า

ฉะนั้นสุดท้าย แม่ก็ ย้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ อะ อะ

คือต้องกินข้าวไงจะเลือกมาสักร้านน่ะ

เพราะผู้ชายไม่จุกจิกไม่หยุมหยิม